นี่ทั้งสองท่านเคยนั่งฮอของทางราชการไหม

ต้องเคยสิเพราะว่าเราเป็นนักข่าว ทำข่าว
แล้วก็ขึ้นฮอไปนะฮะ
อาจารย์ไพรวัลอาจารย์เคยนั่งฮอของทางราชการไหมฮะอาจารย์

คือผมเนี่ยชินเพราะผมเคยทำข่าวบนเฮลิคอปเตอร์
แต่ว่าคนที่ไม่เคยนั่งฮอถ้าได้นั่งอืม

เป็นวีดีโอส่วนตัวมันก็ไม่ใช่อยากจะบอกใช่ไหมคะ

แต่ว่าการนั่งฮอของคู่นี้สุภาพสตรีท่านนี้มันเป็นเรื่องฮะ
เพราะว่าเป็นฮอตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่นั่งอยู่นี้ก็เป็นเมียตำรวจเป็นภรรยาตำรวจว่างั้นเถอะนะครับ
คือภรรยากับสามีคู่นี้เขานั่งเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
มีนักบินสองนายเนี่ยทำหน้าที่นะฮะจะไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ
ลงคลิปนี้แป๊บเดียวดังเลยเพราะว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ถูกตั้งคำถามสิ อ้าวเอาทรัพย์สินของทางราชการพาเมียนั่งแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อันนี้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์นะคุณผู้ชมนะนะฮะแล้วก็แม่คราวนี้เพจปฏิบัติการ
หมาเฝ้าบ้านเพจนี้เขาตามติดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
เขาบอกว่า สวัสดิการดีมีฮอหลวงให้ใช้ อ้างว่าพาเมียบินร่วมงานแม่บ้านก็ได้ด้วย
ปีนี้ตำรวจท็อปฟอร์มจริงๆเออเนี่ยนะฮะยังไม่หมดคุณผู้ชม
ชาวเน็ตไปขุดคุยต่อไปเจอคลิปนี้ฮะเขาเรียกกันว่าในในเน็ตเขาเรียกนะ
เขาเรียกสารวัตรเอวหวานน้องปุ้ยสู้ได้ไหมจ๊ะ
เป็นสารวัตรคนเดียวกับที่พาภรรยานั่งฮอเมื่อสักครู่แหละครับคุณผู้ชมครับค่ะ
ต้องบอกว่าคลิปนี้คนดูไม่ธรรมดามีคนกดไลค์ส่งหัวใจให้เยอะเลยนะฮะ
ดาวบนบ่ามันสั่น เพราะว่าโฆษกสตชครับท่านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงบอกว่า
ท่านสารวัตรท่านนี้มีความผิด ผิดยังไงอะเออคุณผู้ชมงงๆอ้าวแล้วผิดยังไงอะ
สตชออกคำสั่งห้ามตำรวจใช้โซเชียลมีเดีย ก่อให้เกิดความตลกขบขันครับ
ผมเดาว่าเป็นเรื่องของภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ เออนะฮะนะฮะ เป็นเป็นคลิปเต้นเมื่อสักครู่นะฮะ
ทำให้ประชาชนไม่เชื่อมั่นท่านบอกแบบนั้น เนี่ย คลิปนี้แหละ
และคำสั่งเนี่ยมันเพิ่งออกมาสมัยบิ๊กแป๊ะ อ่า นะครับ
แล้วก็แน่นอนครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในเชิงลบด้วย
ส่วนเรื่องการพาภรรยานั่งเฮลิคอปเตอร์ของทางราชการบอกว่าให้ต้นสังกัดสอบสวนแล้ว
ต่อมาครับพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
บอกว่าอ้าวผู้การอุดรนะฮะ ออกคำสั่งย้ายนายตำรวจในคลิปก็คือ
พันตำรวจโทอักขพลยี่เกาะ จากสารวัตรสืบตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ไปประจำศูนย์ปฏิบัติการจังหวัด ภูทรจังหวัดแล้วนะฮะ
คือให้ไปอยู่ที่นั่นเพราะว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องทั้งหมด
ให้รู้ผลภายในเจ็ดวันครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนั้นถ้าผู้บัญชาการภาคสี่คนเดิมเนี่ยบินไปตรวจราชการ
โดยท่านสารวัตรกับภรรยาก็ติดตามไปด้วยเรื่องนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
เพราะว่าถ้าภรรยาติดตามไปเพื่อทำงานของสมาคมแม่บ้านตำรวจ
ยังไงก็ต้องรอผลสรุปอีกทีฮะภายในเจ็ดวันนี้ครับ
แต่ก็ท็อปฟอร์มสมแคปชั่นที่เขาโพสต์ไว้นะ

ไปขึ้นฮอทหารนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภารกิจทางราชการ ครับ